เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรพบกันเช่นเคย
วันนี้คุยกับดรอดิตก็คือคุยเรื่องเกี่ยวกับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นบริเวณชายฝั่ง

ถือว่าเป็นทำเลทองนะครับเป็นทั้งแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติ
แหล่งสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวและปัจจุบันไม่นานมานี้เอง
ยื่นไปในทะเลด้วย ปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นที่พูดถึงก็คือว่าปัญหาพื้นที่ชายฝั่งถูกกัดซะ
แล้วหายไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือพื้นที่ชายฝั่งที่ถูกกัดเซาะไป
มันรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอครับอาจารย์ ใช่ครับ
ถ้าดูจากข้อมูลระยะความยาวของอ่าวในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
เราจะพบว่าจากภาพแผนที่ประเทศไทยเนี่ย
ประเทศไทยมีพื้นที่ชายหาดเนี่ยประมาณ สามพัน กิโลเมตรครับ
แต่ถูกกัดเซาะไปแล้ว แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร
ซึ่งคิดแล้วก็จะเป็นประมาณหนึ่งในสี่ของพื้นที่ประเทศเลยครับ
ปัญหาการกัดเซาะนะครับ ถ้าผมจะแยกแยะให้เห็นเนี่ย
ประเภทที่มีความรุนแรงมากตัวสีแดงนะครับ
จะเกิดขึ้นในอ่าวไทยตอนในนะครับที่เรียกว่าอ่าวไทยตัวกอ
แล้วก็ปัญหากัดเซาะจะเกิดขึ้นในภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเช่นกัน
ส่วนฝั่งอันดามันเนี่ยการกัดเซาะจะน้อยลงครับ

อาจารยกตัวอย่างชัดเรื่องของพื้นที่
และความรุนแรงที่เกิดขึ้นให้คุณ ผู้ชมได้เห็นภาพหน่อยครับได้ครับ

พื้นที่แรกเนี่ยจะเป็นอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เราจะเห็นว่าในภาพด้านขวาเนี่ยอ่าวยังมีความสมบูรณ์อยู่

พอมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ

จนเกิดภาพที่เป็นลักษณะของคล้ายๆกับวงพระจันทร์

ใช่ครับ ลองมาดูพื้นที่ที่สอง นะครับครับ
จะเป็นที่อำเภออาหาดนาทับนะครับ
อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเช่นเดียวกันครับ
เราจะเห็นสภาพความรุนแรงของปัญหาด้านขวาสุดนะครับ
ที่การกัดซ้อนเนี่ยทำให้แผ่นดินเนี่ยเว้าเข้าไปเป็นวงพระจันทร์เช่นกัน
และถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยการกัดเซาะก็จะลามเข้าไป

ก็เอาไม่อยู่ครับโดนกัดซ้อไปด้วยครับ
โอ้โห นี่คือจากปี สี่สิบห้า ใช่ไหมครับ

ที่ยังมีปัญหาอยู่แล้วก็เรา เห็น ภาพล่าสุด สองปีแค่ สองปี ใช่ครับ

จุดที่ประเทศไทยต้องสูญเสียพื้นที่ชายฝั่งไป
จากเรื่องเกี่ยวกับการถูกกัดซ่อการหดการหายไป
ครับสาเหตุสำคัญของปัญหาการกัดเซาะก็คือ
โครงสร้างพื้นฐานที่ยื่นเข้าไปในทะเลนะครับ

การกัดเซาะเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ
แต่เป็นเพราะว่ามีโครงสร้างพื้นฐานที่ยื่นไปในทะเล
ทำให้พื้นที่ด้านซ้ายเนี่ยยังมีสภาพค่อนข้างดี
แต่พื้นที่ด้านขวาเนี่ยเกิดปัญหาการกัดเซาะเกิดขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า

เราต้องดูถึงระบบนิเวศของธรรมชาติด้วยครับ
จะแก้ปัญหานี้แสดงว่าหลักคือต้องแก้ไขที่มนุษย์

สิ่งแรกก็คือว่าเมื่อเราพบโครงสร้างพื้นฐานใดที่สร้างปัญหา
แล้วก็เป็นที่มาของปัญหาการกัดเซาะเนี่ย
เราควรจะรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นซะนะครับ
อันที่สองก็คือว่าในอนาคตเนี่ย
หากมีจะต้องมีโครงการปลูกสร้างเกิดขึ้นริมทะเลเนี่ย
เราจะต้องให้ความสำคัญกับการทำงานของระบบนิเวศมากขึ้นนะครับ
และอันที่สามก็คือว่าอยากจะให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ลงไปดูพื้นที่แล้วก็เร่งแก้ปัญหานะครับ
ซึ่งก็จะมีทางกรมเจ้าท่านะครับ
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยครับ
ทั้ง สาม หน่วยงานเนี่ยจะต้องทำงานพร้อมกัน
เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาให้กับประชาชนครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ในวันนี้เราทุกคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ